พี่ออนก็เลยขอใช้พื้นที่เวลาช่วงนี้แถลงข่าวเรื่องของเออการหย่านั่นเองนะคะ
โอเค

หลายคนอยากทราบสาเหตุ ค่ะ ก็จ
จริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของการที่เอ่อออกมาบอกว่าหย่าเนี่ยมันมีเรื่องราวมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คือเราก็เริ่มรู้อะค่ะว่าว่าสามีเราเนี่ยมีใจให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในความรู้สึกของผู้หญิงคนนึงอะว่าตอนที่เราแต่งงานกันในความรู้สึกของพี่ออนเราก็ได้บอกกับสังคมว่าเราแต่งงานกับผู้ชายคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่ คบหาดูใจกันมาก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควร แล้วเชื่อว่าการที่เราได้รับรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงของสามีของเราเปลี่ยนไป มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอพอเราได้ทราบสาเหตุแล้วได้คุยกันในระยะเบื้องต้นแล้วเพราะตอนที่พี่ออนต้องบอกก่อนว่าตอนที่เริ่มคบกับ อดีตสามีเนี่ยพี่ออนก็ชัดเจนว่ามันมีมาเป็น step คือเริ่มจากการเป็นแฟนคบกันสี่ปีแล้วมั่นพอมั่นเสร็จแล้วแต่งงานพอแต่งงานแล้ววางแผนที่จะมีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราคบกับใครคนหนึ่งแล้วเราก็ เปิดใจรับเขาเราก็ต้อง
ทั้งสองฝ่ายว่ามีความต้องการยังไงแล้วมีอุปนิสัยใจคอยังไงบ้างมันก็ทำให้วันเวลาเหล่านั้นเนี่ยรู้ว่าเอ่อสามีเรามีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วพอมาคุยกันแล้วก่อนหน้าที่เราจะแบบแต่งงานเราก็จะบอกกันว่าถ้าสมมุติว่าใครคนใดคนหนึ่งมีเอ่อการเปลี่ยนแปลงให้บอกถึงสาเหตุแล้วบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่เราจะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็จะได้เอ่อ
มีมีความรู้สึกที่ดีหลังจากที่เราอาจจะไม่ได้เดินทางไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มเอ่อสักประมาณสองปีเศษๆนะคะเราก็เริ่มรู้ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ที่สามีเรา มีความเปลี่ยนแปลงไปจากที่อาจจะ เวลาโทรศัพท์อาจจะแปลกๆอะไรเงี้ยค่ะอาจจะดูในละครได้นะคะก็ประมาณอย่างนั้นนะคะแล้วก็เอ่อกลับบ้านดึกแล้วก็เวลาจากที่เราเคยไปไหนมาไหน
กับเขาช่วงแบบเวลามีงานเลี้ยงเพราะว่าเอ่อ สามีอดีตสามีพี่ออนน่ะก็ทำงานโฆษณาทราบกันอยู่แล้วอยู่วงการโฆษณามันก็ต้องมีกินเลี้ยงมีไป outing มีอะไรเงี้ยคือเราก็จะไปกับเขาตลอดแต่พอระยะหลังๆพอเริ่มมีมีเอ่อความเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้มันก็มันก็จางหายไปแล้วก็ความรู้สึกเราก็เริ่มรับรู้ได้พอเรามาคุยกันให้ให้เวลาว่าจะสามารถปรับจูนกลับมาได้
มันก็มีระยะเวลาเป็นตัวตัวที่แบบว่าให้เราได้คิดได้ได้เอ่อพูดคุยกันด้วย แต่พี่ออนเชื่อว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนแรกทำไมถึงไม่แก้ไขและให้มันกลับมาเหมือนเดิม ด้วยอาจจะเป็นเอ่อตัวพี่ออนเองเราก็อาจจะมีข้อบกพร่อง แล้วเราอาจจะปล่อยมันผ่านเลยไป เราคิดว่าเออเราเราไม่ได้ไปตามจิกเขาเราไม่ได้ไปตามหึงหวงเขาหรืออะไรเงี้ยมันกลับกลายเป็น
ว่าเอ่อเขาสามารถไปได้อย่างสบายใจอย่างนี้มากกว่าแต่ว่า ค่ะ มือที่ สาม สาเหตุหลักก็คือมือที่สามใช่ ไหมคะ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้คือคุยกันแล้วว่า พี่ออนไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าเขาเขามีคนใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุยกันไม่มีใจให้กันแล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับจูนเข้าหากันแล้วเนี่ยเราก็ควรจะแยกทางกันโดยโดยดีแล้วทุกวันนี้เนี่ยถึงแม้พอพอหลังจากที่เรา
อยู่ประมาณสองปี แต่ว่าสองปีที่ผ่านมาเอ่ออยู่บ้านเดียวกันอยู่ แต่ว่าเราก็ยังรับผิดชอบความเป็นพ่อและแม่ คือบางครั้งถ้าพี่ออนมีถ่ายละครไม่ได้ไปรับลูกไม่ได้ส่งลูกเขาเองก็ทำหน้าที่ของการเอ่อไปรับไปส่งลูกดูแลลูก คือไม่ใช่ว่าคือเขาไม่ไม่ดูแลลูกเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะ หน้าที่ของการเป็นพ่อและแม่ไม่สามารถที่จะตัดขาดได้ แต่ว่าหน้าที่ของการเป็นสามีภรรยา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

คะสบายดีไหมสามีเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะแบบ น่าชื่นอกตรมได้อะคือเราเราอยากจะพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงแล้วมันชัดเจนแล้วมันก็ถูกต้องและที่สำคัญเลยคือไม่ใช่ว่า
ถ้าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าพี่ออนอาจจะมีเทพบุตรหรือผู้ชายคนใหม่เข้ามาเราก็ไม่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมกับสุขภาพจิตที่ดี

จะประมาณนั้นเพราะคือคือคือตัวพี่ออนเอง
ก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะมันอยู่ที่เอ่อ
อดีตสามีพี่ออนมากกว่าว่าว่าว่าเขาเอ่
ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็น
เหมือนเดิมได้แล้วเราเองก็ไม่อยากจะไปยื้อ
ให้ให้เขากลับมาอยู่กับเรา ทั้ง
ทั้งที่เขาก็อยากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็
มีข้อบกพร่องเดียวก็คือการไม่ตามจิตตามหึงหวงแค่นั้นข้อเดียวเลยใช่ไหมค่ะ

มัน ตอนที่เราเป็นแม่นะ

ความรู้สึกว่า ความรักที่เรา
ให้กันน่ะถ้าเราเอามาหักลบกลบหนี้
แล้วพี่ออนก็ขอบคุณที่พี่ออน

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
ขอพาดพิงดีกว่านะคะแต่ก็คือก็อาจจะ
ตามนั้นนะคะแต่ว่าพี่พี่ออนก็คือ
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

ก็ไม่ได้ติดตามอะไรไม่ไม่รู้อะไร

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

น้องก็อยู่ในความดูแลของพี่ออนแต่ว่าเราก็ยังยังคง
ช่วยกันดูแลลูกในเรื่องของการ
ศึกษาเล่าเรียนในการที่บาง

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

คอยแต่ว่ามันมันก็เหมือนกับ

ซึ่งถ้าในอนาคตเราก็ไม่รู้

ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพร้อม
กับสุขภาพจิตที่ดี สิทธิ์เลี้ยงดูลูก
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
เพราะว่าเราเราเราเชื่อว่าอนาคตเวลาลูกจะต้อง
ทำอะไรในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนหรือว่าการเดิน

หรืออะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แต่ว่าเราสามารถ
ที่จะดำเนินการตามกฎหมายเวลาลูกจะเรียน
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
คือเราก็สามารถทำได้แต่เรา
ก็ต้องคุยกับเขาอยู่แล้วเพราะเขาเป็นพ่อของลูก

เอกสารยืนยันคือคือในเรื่องของ
การดูแลลูกเป็นสำคัญที่สุดสำหรับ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
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

สภาพจิตใจจะบอกว่าเอ่อเสียใจ
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
เราเป็นแม่เราไม่อยากให้ลูกเห็น

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

จะพยายามทำดีที่สุด

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แบบไม่อยากให้ลูกเห็น คือ
เราก็คิดว่า
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
จริงๆแล้ว เราก็อยากจะ
มีชีวิตที่ดีมีคุณภาพชี
วิต ทางจิตที่ดีขึ้นด้วยไม่

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมารู้ก็คือ

เสียดายเวลาค่ะ เพราะว่าคือที่ผ่าน
มาเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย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

น้อยมีลูกที่น่ารักสองคน

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
ทำให้เรามีลูกที่น่ารักอืม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

สามีโดยโดยโดยสิ้นเชิงค่ะ
คือเราอยู่บ้านเดิมหรือว่าเรา เราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีก็ย้ายค่ะใช่

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

เหตุผลชัดเจนแล้ว เราก็เลย

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
ก็เลยมีความรู้สึกว่า
คนที่
เขารักเราจริงๆโดยที่แบบไม่เคยเห็น

ให้ขอบพระคุณผ่านสื่อด้วยค่ะ

Facebook รวมไปถึงพี่ๆที่นำเสนอข่าว
แล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆในสื่อ

พี่ๆน้องๆในวงการบันเทิง
ที่แบบให้กำลังใจส่งมา
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
จริงแล้วมันเป็นการทำงานที่ที่เราแบบ
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
มันจะเป็นช่วงจุดนี้ที่ที่เราจะแบบ

เราเองก็อยากยื้อไปอีกสักพักหนึ่งอะเพื่อที่
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แผนเรื่องของเซตภาพนี้มาก่อนหน้า
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

ก็มีมีถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่า
ก็ยังไม่ได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
มันก็มีต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะอย่างตอนนี้ก็

ก็ถ่ายอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องค่ะทั้ง
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

กำลังใจให้ให้พี่ออนด้วยค่ะแล้วก็ขอบ
พระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ที่ยัง

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

ใช่ด้วยค่ะแต่ว่าด้วยความที่
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

ความที่มันไม่มีข่าวอะไรมาเลย

คนก็จะถามอะเราก็

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
คือเรามีความรู้สึกว่าพอพูด

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
ทั้งอดีตสามีทั้งทุกคน
มีความสุขอะค่ะเพราะว่าเรื่องแบบนี้
ผู้หญิงคนนึงก็ไม่

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

ทำมาเป็นที่พึ่งในการ

ชนเราคิดว่าไม่จากเป็นก็จาก
ตายไม่ อันไหน
มันไม่ใช่ของเรา มันก็คือไม่ใช่ของเราให้ดี

อนาคตของลูกเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้อง

ลูก ซึ่งตัวตัวอดีตสามีเองเขาก็ยัง
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
ว่าก็ ให้
เขามีความสุขในในแบบของเขาเราก็

ไม่ได้ประชดรัก ไม่ได้ประชดรักเลยค่ะ

แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม
หลังจากที่คลอดลูกคนที่
แต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิมแต่ว่าสามีด้วยคือเราอยู่บ้านเดิม

ก็ไม่ใช่เพราะตอนนั้นก็คือตอนถ่ายภาพชุดว่ายน้ำ
คือเซ็กซี่ยิ่งกว่านี้อีกอะไรเงี้ยคือเห็นรูปร่างสัดส่วนยิ่งกว่านี้อีก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องของการแบบหย่าแล้วเลยอยากโชว์อยากอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยค่ะ
เพราะโดยปกติทั่วไปแล้วคือเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวเซ็กซี่อยู่แล้วค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการทำงานขอบพระคุณ